คุณผู้ชมส่วนอีกหนึ่งเรื่องก็ยังคงต้องติดตามกันต่อเนื่องนะ
สำหรับกรณีของรัศมีแขที่ถูกไฮโซแชมป์เนี่ยปาแก้วเหมือนเคลี้ยงแก้วใส่หน้าที่ผับดังย่านพัทยา ตอนนี้ค่ะก็ยังคงมีความคืบหน้าเรื่อง ใช่
คดีความกันอยู่นะคะเพราะว่าล่าสุดค่ะรัศมีแขก็ออกมาเปิดเผยผ่านสื่อด้วยตัวเองอีกครั้งหนึ่งบอกว่า
ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจมีหมายเรียกคู่กรณีไปแล้วตั้งแต่วันที่ห้ากันยายน
เพื่อจะให้เข้าพบในวันที่สิบแปดกันยายน

และให้เวลาไปจนถึงวันที่หนึ่งตุลาคมนะคะตามหมายเรียกนะคะ
ถ้าหากว่ายังไม่ไปอีกจะเป็นการออกหมายจับค่ะ
ทั้งนี้นะคะเจ้าตัวยอมรับนะรัศมีแขกเขาบอกว่า
กังวลเรื่องของความปลอดภัยในการใช้ชีวิตความเป็นอยู่ของตัวเอง
แล้วเขาก็เตรียมจะประสานไปยังสถานทูตสวีเดน
เพื่อจะให้ส่งคนมาคอยคุ้มกันด้วย
หลายคนคอมเมนต์กันไปคิดไปต่างนานาว่าเป็นเรื่องของเวรกรรมตามสนองหรือเปล่า
แต่เจ้าตัวบอกแบบนี้ค่ะเรื่องของการขับขี่รถยนต์
มันสามารถเกิดอุบัติเหตุได้กับทุก
แต่ว่าด้วยความกลัวตรงนั้น
แขกก็เลยมีความจำเป็นต้องติดต่อไปทางสถานทูตสวีเดนแล้ว

ส่งไปให้ที่นั่นเพื่อให้ทางสถานทูตสวีเดนติดต่อ
เพราะแขอยากได้ความคุ้มครองความปลอดภัยแข

คือจับไปแตะไปเนี่ยก็ยังมีอาการเจ็บอยู่มันไม่ได้ถึงร้อยเปอร์เซ็นต์
แขอยากให้คนเรามองง่ายเลยนะฮะ
เวลาเราขับขี่ยานยนต์ตัวแขเองเวลาขับรถนะฮะ
แต่ว่าอุบัติเหตุบนท้องถนนเกิดขึ้นได้
และเราควรขับขี่อย่างปลอดภัยดีกว่าฮะ
อย่าให้เรื่องนี้เงียบไปเท่านั้นเองนะฮะ
พอถ้าอยากติดต่อมาอยากคุยกับแขกเรื่องนี้

ถ้าติดต่อมาอยากคุยกันเรื่องนี้ติดต่อมาคุยได้เลย
ไม่อยากให้เรื่องนี้เงียบไปเท่านั้น
เพราะตอนนี้อยู่ในขั้นตอนทางกฎหมายเรียบร้อยแล้ว